ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ได้มีการทำโพลสำรวจนะคะว่า
เชื่อหรือไม่ว่าเบิร์ดเซลแมนตายการตายของเบิร์ดเซลแมนมีเงื่อนงำหรือเปล่านะคะ
เขาว่าไงกันบ้าง ทำโพลมาจากผลโพลใน Twitter
ร่วมโหวตเยอะนะ ครับ ใช่ค่ะ เกินครึ่งคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆาตกรรม
โดยผู้ใช้งานทวิตเตอร์ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดไม่เชื่อว่านายเบิร์ตจะเสียชีวิตเองนะคะ
ซึ่งประเด็นคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยเนี่ยก็คือสารเสพติดเข้าไปอยู่ในร่างกายของผู้ตายได้อย่างไร
เสพเข้าไปเองหรือว่าจะเกี่ยวพันกับใครหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ซึ่งก็คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้เพิ่มเติมนะคะว่าคิด เห็นอย่างไรอืม ครับ
ส่วนประเด็นที่เราเปิดเอาไว้ตอนนี้คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะเหมือนกัน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดบ่อนพนันเสรี
ส่งมาแล้วเหรอฮะ ส่งมาแล้วเยอะเหมือนกันนะคะ เห็นถ้าไล่เรียงมาเนี่ย
หนึ่งเต็มเลยเห็นด้วย มีเห็นด้วยเยอะเหมือนกันแต่ว่า เห็นด้วย ให้เหตุผลว่าอะไรบ้างไหมคะ?
ให้เหตุผลว่าก็ดีเหมือนกันจะได้ไปเล่นนะคะแล้วก็ทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย
แล้วก็มีอย่างเช่นคุณออยบอกว่าหนึ่งเพราะได้เอาเงินเข้ารัฐไปพัฒนาอย่างอื่นดีกว่า
ไปตกอยู่กับคนกลุ่มเดียว ถ้ายอมรับความจริงทุกวันนี้เนี่ยก็เล่นกันอยู่แล้ว
แล้วก็บ่อนประเทศเพื่อนบ้านก็มีแต่คนไทยไปเปิดแล้วก็มีแต่คนไทยไปเล่น
เอางี้เรารับฟังทุกความคิดเห็นนะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านก็บอกเรื่องของศิลธรรมจริยธรรม
มีเหมือนกัน ข้อสองไม่อยากให้เปิด เพราะอาจจะทำให้เกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นเออ ครับ
อีกแค่ทุกวันนี้เนี่ยยังแก้ปัญหาปล้นจี้กันไม่ได้เลย
ส่งมาให้หน้าจอเราร้อนฉ่าหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะเรื่องของเหตุผลนะ ใช่หนึ่ง

เพราะเดี๋ยวเราจะ เปิดรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าให้คุณผู้ชมได้ฟังจากปากของคุณชูวิทย์อีกครั้งหนึ่งด้วย รัวๆค่ะ